มาที่งานแต่งคุณผู้ชมฮะเป็น งานเลี้ยงงานแต่งเขาก็อยู่กัน ค่ะ
มียิงกันคนหนึ่งเจ็บแล้วคนที่ยิงอะเป็นตำรวจด้วย ครับ
บ้านหลังนี้ครับอยู่ในพื้นที่หมู่สิบเอ็ดตะบนครูบัวอำเภอเมือง

พอไปถึงหน้าบ้านเปิดเข้าไปปุ๊บ

เต็มไปหมดอยู่ใกล้เครื่องเสียงครับ

แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์ล้มอยู่ด้วย

นั้นนี้แล้วและเขาเสียชีวิตในเวลาต่อมา

เกมวุฒิเนี่ยโดนยิงเข้าท้องหนึ่งนัดครับ

ร้อยตำรวจตรีสนทยาทองมูเนือง

เป็นตำรวจประจำศาลจังหวัดราชบุรี
แล้วร้อยตำรวจตรีสนทยาก็โดนคุมตัว

คนที่อยู่ในเหตุการณ์ก็เล่าให้ฟังว่า

เขาจัดงานแต่งงานของหลานชายเจ้าของบ้าน

ก็จัดงานเลี้ยงกันที่โรงแรมในตัวเมืองราชบุรี

อยู่หน้าบ้านเปิดเพลง

จู่ครับจู่ร้อยตำรวจตรีสนทยาเนี่ย ใช้ปืนลูกโม่ยิงใส่ท้องในเกมวุฒิเล
ก็ตะโกนบอกคนในบ้านว่าโดนยิงโดนยิง โอ้โห
แล้ววิ่งไปชนมอเตอร์ไซค์ไอ้มอเตอร์ไซค์ที่ล้มนั่นแหละคุณผู้ชมฮะ
คือเกมวุฒิวิ่งไปแล้วไปชนสุดท้ายวิ่งไปล้มที่ใต้ถุนบ้านด้วย
ส่วนร้อยตำรวจตรีสนทยาเดินกลับเข้าบ้านไป
แล้วต่อมาก็โดนคุมตัวสอบสวนครับ
จากประตูไหมคนยิงอะ ไม่ไกลฮะ ไม่ไกลหรอก คือเขาจ่อเลยอะมัน ไม่รู้ลูกปืนอะไรแต่มันทะลุ มาตรงนี้เลย อะเราเราพ่อมันถูกยิงแล้วมันทำยังไง ไอ้อ้วนมันทำไงไอ้ มันก็วิ่งมันก็วิ่งซัดโซ

คนทางซ้ายเนี่ยคือแม่ยายของเกมวุฒินะคุณผู้ชมฮะ
แล้วส่งเสียงเสียงดังหรือเปล่า
เปิดเครื่องเสียงดังก่อความรำคาญหรือเปล่า
แต่แต่แต่ตำรวจไปได้ข้อมูลว่า
เขาหมางใจกันมาก่อนนะผิดใจกันมาก่อนตั้งแต่สองปีที่แล้วละ

แล้วไปสอบปากคำร้อยตำรวจตรีสนธยา

กลัวว่าคดีนี้เนี่ย

ก็คนก่อเหตุเป็นตำรวจอะร้อยตำรวจตรี สนธยา อ๋อ
ก็เดี๋ยวรอตำรวจราชบุรีก็สืบสวนสอบสวนต่อไปนะฮะ
แล้วก็สอบปากคำด้วยว่าต้นเหตุมูลเหตุมาจากอะไรกันแน่ครับ